สุดท้ายผมก็อยากสรุปตรงนี้ว่าผมขอแค่นี้แหละครับ
ถ้าจะพูดอะไรในม็อบถ้าคุมไม่ได้เนี่ย

ผมพูดแค่นี้นะครับแล้วผมเองถึงตอนนั้นเนี่ย
มันลำบากลำบากจริงเพราะว่า
เราไม่อยากเห็นความสูญเสียและบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ

การสื่อสารเนี่ยฮะการสื่อสารเนี่ย
หรือว่าการช่วยการลดทอนบางทีผมเห็นตะโกนด่าหยาบขึ้นมาเนี่ย
ผมว่าอันนี้ถ้าลดโทนลงหน่อยถือเป็นคำขอร้องจากใจผม
ก่อนที่จะเกิดอะไรที่มันก็ต่างคนต่างคุมไม่ได้เนี่ย

อันที่สองเนี่ยเรื่องของสอสรผมแตะนิดเดียวนะครับ
คือจริงแล้วมันย้อนแย้งนิดหน่อยที่น้องบอกให้แก้รัฐธรรมนูญ
แต่จริงก็อยากให้ตั้งสอสรคืออันใดหนึ่งจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้
มันต้องเกิดอาจจะเกิดสอสรก่อนถึงจะแก้รัฐมนูลถูกไหมฮะ
จะไปแก้รัฐมนูลแล้วตั้งสอรอมันก็ต้องมาแก้ใหม่
อันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจเรื่องนั้น
แต่ผมสนใจเรื่องไม่โหนไม่ล้มแค่นี้เองครับ โอเค ขอขอ
แรกคือการที่บอกว่าต้องคุมหรือต้องมีวิธีการคุม
ผมอยากให้ทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องเสียงเป็นร้อยตัว
ทุกอย่างจะไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้ว
การที่จะมีการร่างรัฐมนูลนั้น
ก็เป็นสสรคือแก้ที่มาของสสรอยู่แล้ว
คำว่าแก้รัฐธรรมนูญก็คือแก้ที่มาของสสรนั่นแหละ

และข้อสุดท้ายก็คือ สาม วันของคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ให้รอฟังวันที่น่าจะไม่เกินวันอาทิตย์หรือวันจันทร์

แต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณทั้งสองท่านมากที่เราได้บรรยากาศนี้ครับผม

ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากครับ